คุณแม่พนิดาว่าตอนนี้ให้อภัยกระติกหรือยัง

แต่ที่คุณแม่ยังติดใจคำให้การของห้าคนบนเรือ
ไม่ว่าจะเป็นกระติกจะเป็นแซนจะเป็นโรเบิร์ตจะเป็นจ๊อปจะเป็นใครก็ตามเนี่ย
คุณแม่ยังรู้สึกว่ามีคนโกหกอยู่
อยากให้ออกมาพูดความจริงครับฟังคุณแม่หน่อยฮะ
คือ คนคนหนึ่งตกไปในน้ำเนี่ยนะคะ
เป็นไปได้เหรอที่จะไม่มีใครเห็นเลย

เพราะฉะนั้นต้องมีคนเห็นต้องมีคนปิดบังไว้
ไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด
ไม่รู้ล่ะคนไหนคนใดหรือสองคนสามคนทั้งนั้น
ก็อยากจะให้มาสารภาพกับตำรวจดีกว่า
คือหนักก็จะได้เป็นเบาด้วย
เพราะว่าคุณแม่ก็คิดว่าเขายังโกหกกันอยู่
คุณแม่ก็คิดว่าไอ้เปอร์เซ็นต์ที่คุณแม่ให้อภัย

ทีนี้ก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเราให้อภัยเขาไปทั้งหมดเลย

คุณแม่ไม่สามารถเข้าถึงเรื่องของตำรวจได้
ต้องท่านเป็นผู้พิสูจน์เอง

ให้ปวดหัวให้เครียดเปล่า
คุณแม่ไม่ได้อ่านโซเชียลเลยนะ

แล้วก็ขอให้คิดมองคุณแม่ในมุมใหม่ดีกว่า
มุมที่ดีที่เราต้องต่อสู้เพื่อลูก
อย่ามาว่าว่าคุณแม่หิวเงินหิวแสงหิวอะไรเนี่ย
มันไม่ดีมันเป็นบาปกรรมของคนที่ว่าคุณแม่ด้วยนะ
เป็นคำอธิบายของคุณแม่พนิดานะครับ
สรุปว่าอโหสิกรรมให้กับชาวเน็ตหรือใครก็ตามเนี่ย

คุณแม่บอกหลังจากนี้นะมองคุณแม่มุมใหม่ดีกว่า
ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องแล้วไม่ต้องนับเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว

ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับหลังจากที่คุณแม่พนิดา

หลังจากเข้าพบเจ้าหน้าที่แล้วก็ฟังผลชนสูตรศพของคุณแตงโมครับ
ส่วนห้าคนบนเรือคุณแม่บอกขอให้ออกมาพูดความจริง
ให้การกับตำรวจอย่างตรงไปตรงมาว่าบนเรือเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
คุณแม่มองว่าคนคนหนึ่งตกไปในน้ำ
จะเป็นไปได้ยังไงว่าไม่มีใครเห็นเลย
ขอให้ออกมาพูดความจริงไอ้เรื่องหนักเนี่ยมันจะได้เป็นเบา

ส่วนเรื่องคลิปคุณแม่ที่เห็นว่าคุณแม่จับมือเคลียร์ใจกับคุณกระติก
ในพิธีไว้อะไรคุณตังโมคืนสุดท้าย

คุณแม่บอกว่าวันนั้นเนี่ยกระติกเขาเข้ามาเองเลยเข้ามาขอโทษ
แล้วก็บอกกับแม่ว่ากติกร้องไห้ทุกคืนคิดถึงแตงโมด้วย
คุณแม่ก็เลยปลอบใจกระติกไปว่าไม่เป็นไรก็ให้เป็นเรื่องของตำรวจไปแล้วกัน
วันนั้นมันถือเป็นครั้งแรกที่ได้พูดกันด้วย
สีหน้าของคุณกติกเนี่ยก็เลยดูอ่อนลงแล้วก็ น้ำตานี้รื้นขอบตาเลยนะฮะ
คุณแม่ก็เลยเห็นแบบนั้นอะงั้นให้อภัยคุณกติกครับ

แต่ที่ติดใจคือเอ้าแล้ววันนั้นโกหกแม่ทำไม
ที่บอกว่ากระติกว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยไม่ได้ไหว้ลงไปช่วย
คุณแม่ก็บอกเนี่ยยังมองว่าเรื่องนี้มันยังโกหกอยู่
นี่คือคลิปที่คุณกติกเนี่ยว่ายน้ำ

น้องอิสเตอร์ไปเรียนดำน้ำ

แล้วคุณแม่พนิดาก็บอกอีกว่าทุกวันนี้นะคุณแม่
อธิษฐานถึงคุณแตงโมทุกวันเลย
ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็จะบอกว่าวันนี้จะไปไหนไปทำอะไร

แม่ทำไมคุณแตงโมไม่มาเข้าฝันแม่เลยนะ

ไปเข้าฝันพี่ชายก็คือคุณต่อยดายศบ้าง
แล้วเท่าที่ฟังมาคือคุณแตงโมเนี่ย
มาในสภาพที่สวยงามมาก

ส่วนที่มาเข้าฝันเพื่อนคุณแม่ก็มาในภาพที่น่ารักสดใสครับ
เมื่อถามถึงคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโมเนี่ย

จะแต่งเพลงให้เบิร์ตโดยเฉพาะ
ร้องโดยคุณธานินอินทรเทพ ซึ่งส่วนตัวคุณแม่ฟังแล้วบอกว่าไพเราะ ค่ะ